ถ้าเป็นกีฬากีธาที่ใช้นักกีฬาพิการทางสายตา
แล้วก็วิธีการในการดูแลนักกีฬาก่อนการแข่งขันด้วยครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักวิ่งคนตาบอด

คงหนีไม่พ้นพี่เลี้ยงที่คอยทำหน้าที่นำทางระหว่างการฝึกซ้อมและแข่งขัน
ถือเป็นบทบาทสำคัญที่สามารถชี้วัดผลการแข่งขันได้เลยทีเดียว
แค่มีหน้าที่พาคนตาบอดวิ่งในการแข่งขันเท่านั้น

แต่ว่าความจำกัดความจริงๆคือของ guide runner จริงๆคือ

เหมือนว่านักกีฬาเป็นขาขวาเราต้องเป็นขาซ้าย
หรือว่าเขาเป็นขาซ้ายเราเราต้องเป็นขาขวา
คือเขาจะไปไหนไปกินข้าวไปซ้อม
เราต้องอยู่กับเขาคุกคีกับเขาอยู่กับเขาทั้งวันเลย

ที่สองคือความอยากรู้ที่ผมอยากมาเป็นไกด์
แต่พออยู่ไปอยู่มาแล้วมันไม่มีความท้าทายเลย
คือว่ามันจะกลายเป็นความผูกพันและความรักเข้าไปเลยว่า
เราสามารถทำคนหนึ่งที่จากเขาวิ่ง ไม่เป็น

เราสามารถทำให้เขามีงานบริษัทเข้ามารองรับ

มีเงินใช้แล้วโดยที่ว่าไม่ต้องไปแบร์มือขอพ่อแม่แล้ว
ดีค่ะเพราะว่าอย่างหนูมองไม่เห็นหนูตาบอดอย่างนี้
ถ้าเกิดสมมุติอยู่คนเดียวมันก็ใช้ชีวิตไม่ได้
มันก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดมีไกด์ก็เขาก็ช่วยเราได้เยอะค่ะ
เขาเป็นทั้งตาเป็นทั้งสองมือสองเท้าเป็นได้ทุกอย่าง
เวลาเราวิ่งเนี่ยพวกหนูปิดตาอยู่แล้ว
มองไม่เห็นอยู่แล้วคู่แข่งจะเป็นยังไงอะไรยังไง
แต่ว่าไกด์เห็นทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ที่ไกด์
ไกด์จะพาเราได้ประสบความสำเร็จได้มากเท่าไหร่
การที่จะประสบความสำเร็จในการแข่งขัน
แน่นอนว่าการฝึกซ้อมเป็นองค์ประกอบสำคัญ
เช่นเดียวกับไกด์บรันเนอร์และตัวนักกีฬา

หากต้องการจะบรรลุเป้าหมายที่วางไว้

ว่ายว่ายน้ำเล่นเวทอะไรเหมือนกันเลยครับ

แต่ว่าเราจะเอามาดัดเอาจะเอาจะเอามาดัดแปลง
อย่างเช่นอย่างของตาบอดน้องเขามองไม่เห็น
เราต้องใช้ในการจับเขาว่าให้ลงเท่านี้นะ
กฎกติกาของการแข่งขันคือ
หนึ่งคือคนเป็นไกด์กับนักกีฬาต้องวิ่ง เท่าเทียมกัน
หรือให้ขนานกันไปโดยโดยไกด์ไม่สามารถที่จะนำหน้านักกีฬาได้
แล้วก็เวลาเข้าเส้นเวลาเข้าเข้าเส้นต้องให้ตัวของนักกีฬาเข้าก่อนไกด์ต้อง
ต้องยอมเสียสละเวลาส่วนตัวเวลาความสุขของตัวเอง
สองคือต้องมีความรู้ความสามารถในการ วิ่ง มาก่อน
เป็นอย่างเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับ

สองและสามคือ เราต้องมีเราต้องศึกษาศึกษาว่าการช่วยเหลือคนพิการ
เราช่วยคนพิการแบบไหน
และนี่แหละคือผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน